แล้วก็จะไปดูเรื่องราวที่มันแปลกตาหน่อยนะครับ

การสร้างรังของพึ่งนะครับ
อยู่บริเวณคราวของพระพุทธรูป
เคยเห็นกันมาบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เห็นบ่อยนะครับ
ที่นี่ครับอุทยานพุทธสถานสุธิจิตนะครับ
ที่วัดโมกคลานะนะครับอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
เป็นที่ประดิษฐานของพระนอน
ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
นี่แหละครับแล้วก็มีพระพุทธรูปปางต่างนะครับ

แต่ว่าที่น่าสังเกตคือพระพุทธรูปปางนอน
เห็นไหมมีเป็นรังพึ่งอยู่บริเวณคางของพระ
เห็นไหมเต็มไปหมดเลยทีเดียวครับ
คนที่เขาไปที่วัดเขาก็โอ้ไม่น่าเชื่อเนอะ

เป็นช่วงหน้าแรงนะก็คือหน้าร้อนด้วยแหละ

เหล่าบรรดาพึ่งที่มาสร้างรังเอาไว้

เหลือไว้แต่รังแบบนี้นี่แหละครับ
ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ที่ไปกราบไหว้บูชานะครับ
นี่บางรังก็ล่วงลงมาสู่พื้นก็มีเหมือนกัน

เอามาให้ดูกันเป็นเรื่องที่แปลกตาดีนะครับ
ก็ต่างคนต่างก็จินตนาการในแบบต่างกันไปนะครับ
ในการที่จะมองเป็นรูปต่าง

ก็ทางด้านเจ้าอาวาสวัดนะครับ
บอกว่าฝูงพึ่งที่มาทำรังอยู่บริเวณพระพักษ์เนี่ย
เป็นจำนวนมากของพระนอนก็เปรียบกับฝูงพึ่งเนี่ย
เข้ามาขอพึ่งพาอาศัยใบบุญพระที่นี่นั่นเองครับ

อย่างที่บอกแหละเราเคยเห็นมาบ้างแล้วสำหรับพึ่งที่มาทำรังอยู่แถวพระพุทธรูปต่าง
แต่แบบนี้ก็แปลกดีเหมือนกันเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปนอนปางนอนด้วยนะคะ
ก็นี่แหละแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะ